ที่เชียงใหม่คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่ผู้ชายคนหนึ่ง
โอ้โหใจสลายแบบซ้ำแล้วซ้ำอีก
ภรรยาปวดท้องน้อยมาสามสี่วัน

แล้วเกิดอาการแพ้อย่างหนักถึงขั้นกับเสียชีวิต
พอเสียชีวิตเพิ่งจะมารู้เธอตั้งท้องอยู่พอดี
จะเริ่มตั้งท้องอ่อนกลายเป็นว่าเธอไปพร้อมกับลูกในท้อง
ผู้ชายคนนี้โอ้โห ช้ำใจเหลือเกิน ทำใจไม่ได้
ล่าสุดก็ต้องแจ้งความเอาผิดกับโรงพยาบาลเพราะโรงพยาบาลไม่มีแม้แต่คำขอโทษนะครับ
แล้วเขาก็เป็นหมอฟันด้วยนะฮะเปิดคลินิกอยู่ที่เชียงใหม่
เขาบอกว่าการจากไปไม่มีวันกลับของกิฟต์ภรรยาของเขา
กิ๊บเนี่ยมีอาการปวดท้องก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังเลยของเชียงใหม่

ก็คือปวดท้องน้อยสามสี่วันแล้วมีการคลื่นไส้อาเจียนด้วย
คุณหมอสงสัยว่าจะเป็นนิ้วทางเดินปัสสาวะหรือเปล่า
จากนั้นพอฉีดปุ๊บแพ้แพ้หนักมาก
มันเกิดขึ้นเร็วมากภายในไม่กี่ชั่วโมง
แม้อยู่ในมือหมอในโรงพยาบาลแล้วก็ตาม
แต่ เธอสิ้นใจครับ
โดยที่เขาไม่รู้เลยนะครับ
แล้วภรรยาเองก็คาดว่าก็ไม่รู้ว่าตัวเองตั้งคันด้วย
ต่อมาครอบครัวได้ขอเข้าพบผอของโรงพยาบาล
เพื่อขอคำอธิบายแต่ทางโรงพยาบาลปฏิเสธจะอธิบาย

สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปตามมาตรฐานในการรักษาทุกขั้นตอน
ไม่ยอมแม้จะพูดคำว่าขอโทษออกมา
ทางครอบครัวก็เลยเอาไปโพสต์ในโซเชียลขอความเป็นธรรม
ล่าสุดวันนี้ครับตัวผู้ชายคนนี้

ธีรวุฒิหวงสุวรรณากร

ร่วมไปแถลงข่าวกับสื่อมวลชนที่คลินิกของตัวเอง
ชื่อว่าคลินิกทันตกรรมเชียงใหม่สมาย

ตำบลช้างครันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
หมอบอยบอกว่าหลังภรรยาเสียชีวิต
หมอไปตรวจพบว่าตั้งคันได้หกถึงเจ็ดสัปดาห์แล้วคุณผู้ชม

ตัวเขาเองไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีที่รู้ภรรยาตั้งคันลูกคนแรก
เพราะเฝ้ารอข่าวดีนี้มานานสองปีหลังแต่งงานกันมา
แต่ก็มารู้ตอนที่เขาจากไปทั้งคู่
สาเหตุที่คุณหมอบอกว่าเสียชีวิตคือเกิดจากน้ำท่วมปอดแบบเฉียบพลัน
ส่วนตัวเชื่อว่าอาจจะมีสาเหตุอื่นคือเรื่องของการแพ้สารย้อมสีที่ฉีดเข้าไปหรือเปล่า
พยายามติดต่อขอคำชี้แจงจากโรงพยาบาลเพราะเชื่อว่าการเสียชีวิตอาจจะเกิดจากความผิดพลาดในขั้นตอนของการรักษาแต่ก็ไม่ได้คำตอบ
ครอบครัวก็เลยปรึกษากันแล้วก็ไปแจ้งความที่สภ.ภูพิงราชนิเวศแล้วนะครับ
ลูกในคันด้วยส่วนศพเนี่ยได้มีการจัดพิธีชาปนกิจศพไปแล้วที่บ้านเกิดที่พยาวนะตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
นะส่วนแพทยสภาเขาจะมีการตรวจสอบอย่างไรทางโรงพยาบาลต้นเรื่องจะชี้แจงอย่างไรก็เดี๋ยวติดตามกันต่อ